ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันบ้างนะครับที่จะเก็บตัวแข่งขัน
รายการสำคัญในปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงการคัดเลือกโอลิมปิกในปี สองพัน

อาจจะเป็นข่าวที่ไม่สู้ดีนักนะครับเพราะว่าเธอก็เป็นดาวรุ่งที่เป็นตัวหลักของทีมแล้วเหมือนกัน
กระแสข่าวนะครับในโลกออนไลน์พูดถึงอาการบาดเจ็บของพิมพิชยากกรำ
ก็เพิ่งจะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติเพียงสัปดาห์เดียว
ก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บภายในนะครับ

แต่เนื่องจากว่าข่าวหลุดออกไปอยากจะยืนยันว่า
ได้รับอุบัติเหตุระหว่างการฝึกซ้อมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทำให้หัวเข่าบิด
เบื้องต้นครับต้องพักรักษาตัวอย่างน้อยสี่สัปดาห์หลังจากนั้นต้องดูอาการอีกครั้งหนึ่งครับ

เป็นอุบัติเหตุนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับก็ต้องทำใจหมอเองก็พยายามที่จะดูแลเป็นพิเศษ
เพื่อให้ฟื้นกลับมาทันในรายการต่าง
อีกหนึ่งคนมือเซ็ตครับโสระยาพรมล่าก็ขอถอนตัวจากทีมชาติ
หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน
ส่วนรายชื่อของนักกีฬาที่เข้าแข่งขันวอเล็กบอลรายการพิเศษ
ไทยกับเกาหลีใต้ในวันที่ห้าเมษายนที่จะถึงนี้
ที่จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็เจ็ดเมษายนที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
จะประกาศรายชื่อกันในวันที่ สาม เมษายนคือวันพุธนะครับ
ไปดูเรื่องของจักรยานกันบ้างพลเอกเดชาเหมกระศรีครับ
นายกสมาคมไปร่วมเปิดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาตินะครับ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ประเภททีมชายครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงหกเมษายน
เส้นทางก็พิศนุโลกถึงเชียงใหม่รวมระยะทางครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าสาม กิโลเมตร
โดยสเตจแรกครับจากพิศนุโลกไปถึงอุตรดิษฐ์นะครับ
พร้อมกับคว้ารางวัลผู้นำเวลารวมไปครองด้วย
ส่วนทีมนักปั่นไทยนะครับคว้าแชมป์แล้วก็รองแชมป์ประเภททีมอาเซียน
ส่วนวรุษ แปดกระโทกนะครับได้อันดับสามบุคคลในอาเซียนนะครับ
ก็มีการส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเพื่อที่ประเมินกันด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวปลายปีนี้จะมีการแข่งขันซีเกมของขุนพลนักกีฬาไทยด้วยนะครับ